ติดตามครับเขาบอกเป็นมวยช้างชนช้างเพราะว่าสองคน
น้ำหนักรวมกันนะครับประมาณห้าร้อยกิโลโอ้โหจริง
เอกชุมพรโอ้โหวันนี้มีงานช้างมาให้ดู
เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งใหญ่จริงๆครับไม่ใช่ยุทธหัตถีช้างชนช้างนะครับ
แต่คือสีสันมวยคู่แปลก นี่คือ super fight big size
ราชดำเนินครับ คุณทรงชัยจัดโอ้โหเตะตัดล่างหมัดซ้ายหมัดขวา
มุมแดงจากพัทยานะครับ สามร้อยยี่สิบสามกิโลกรัมนะครับ
ไม่ใช่ปอนนะกิโลกรัมอะโอ้โหใหญ่ที่สุดในแผ่นดินแล้วตอนนี้
สั้นๆว่าไม้ครับ แทงเข่าซ้าย ส่วนน้ำเงินเนี่ยโอ้โหใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ
สองร้อยห้าสิบหก กิโลกรัมเล็กกว่าแต่ว่าเคยชนะมา
วยใต้ใจเต็มสุราธานีส่งเข้าประกวดเลยครับ
มีนามว่าขจรศักดิ์ อ้าวยกสุดท้ายยกที่ห้า
มุมแดงตกเป็นรองนะอ้าวต้องเร่ง เร่งเข้าไปแทงซ้าย
บิดมาเสียบขวาหมัดขวาโอ้โหหน้าเอ็นขี้หูขี้เหอเต้นระบำไปหมด
โอ้โหเร่งมาเดี๋ยวดูทันไม่ทันครับ ก็มีกระโดดด้วยระวังเวทีจะพัง
โอ้โหทุบหน้าอกอีกทีนึงแซงได้ไม่ได้ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านครับ
แม่น้ำเงินย้ำแค้นนะครับ แล้วก็คว้าเดิมพันด้วยสองแสนบาทมาเป็นปึ้งเลย
แม่แบ่งผมสักพันได้หรือเปล่านี่คือหมัดเด็ดเผ็ดมันโดยเอกชุมพรครับ